My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่

คุณล่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้
มได้ทุกวัย
แม่บ้าน
สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและปัจจนากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ต้นเดือนเนี่ยเงินเยอะเงินเดือนออก
ยังไม่ได้ใช้เงินเงินเต็มกระเป๋าวันนี้
เลยจะอยากพาคุณผู้ชมมาร่วมสนุกในการดูดวง

วันนี้ช่วงสุดท้ายเรามีเคล็ดลับเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขมาฝากกันด้วย
ที่จะมาแนะนำตัวเลขแห่งการเสียทรัพย์
หรือว่าเลขตัวไหนเป็นการรับทรัพย์อะไรอย่างนี้
เลขไหนต้องหนีไกลหรือว่าเลขไหนควรมีไว้

เอ้าถ้าอย่างนั้นพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะงั้นเราไปเมาส์กันต่อเลยในช่วง
โหราแซ่บ ช่วงโหราแซ่บ by หมอปูโล
ที่ แปด พฤษภาคม หนุ่มๆ สาวๆ
นะคะที่เกิดเดือนต่อไปนี้เนี่ยตั้งใจ

ของ พฤษภาคม ประเดิมประเดิม โอ้โหดีใจด้วย นะ พฤษภาคมเป็นเดือนที่ดี ดี ไม่ใช่ เดือนเรา เออไม่ใช่ ทำไมนางดีกำลังงงอยู่เพราะนางเกิดเมษา ดีดีดีเพราะว่า มีความสุขกับ

ทำงานบางคนได้เดินทางอาจจะเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเดินทาง ไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็มี
ความสุขกับการทำงานแต่ว่าการเงินอาจจะต้องจ่ายเยอะหน่อยเพราะถ้าเดินทางปุ๊บ

ลงเอยด้วยดี ไปในทิศทางดี เออ มิถุนายนค่ะจำไว้เลยว่าเดือนนี้ดี มาถึงมิถุนายนนี้เอาแต่ใจมาก คือแบบว่า
ไม่ฟังใครไม่ฟังใครทำงานก็คือความคิดฉัน
ถูกทำความคิดของฉันเนี่ยถูกเข้าใจไหม ใครจะมาพูดอะไรก็ไม่รู้แหละ ไม่สนความคิดฉัน อ่าเรื่องการเงินเนี่ยก็ต้องระวังเพราะอารมณ์เป็นหลักพออารมณ์เป็นหลักปั๊บอยากซื้อก็ซื้อใครห้ามก็ไม่ฟัง ใช่ถ้าซื้อถูกมันก็ดีไปซื้อมา ค่ะ ไม่สน การ เอาแต่ใจ
ไม่ไม่ถูกใจก็ต้องซื้อใหม่เปลืองไหมล่ะ ความรักก็เอาแต่ใจเหมือนกันเพราะ เปลือง
ฉะนั้นเนี่ย ใช่มันเป็นเรื่องของการสัปดาห์ของการเอาแต่ใจของคนที่เกิดเดือนมิถุนา ทุกอย่างเอาแต่ใจหมดเลย เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็ต้องใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องควบคุม
เราจะไปบังคับว่าเราไม่ให้เป็นเนี่ยมันไม่ได้มันมันมัน แต่พอมีเหมือนมีคนมาสะกิดแล้วเราก็เออโอเคพี่ปูเขาเคยเตือนเราแล้ว ให้พ้นช่วงช่วงนี้นะแค่เจ็ดวันเอง พี่ปูเตือนจำไว้จำไว้อาจจะฮึบได้แค่ครึ่งเดียวก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไร

กฎาคมนี่นะคะยังคงเป็นเรื่องของ ความอึดอัด
จะได้รับภาระค่อนข้างหนัก
ซึ่งสมมุติว่าเราทำไม่ได้ก็ไม่กล้าพูด
คือไม่เถียงไม่ถามค่อยตามเข้าไป
มันก็เลยเป็นแบบนี้อยากออกแต่ก็ออกจากงานไม่ได้

เรื่องการเงินนะคะจะเสียกับครอบครัวเยอะมาก
ไม่ว่าคุณจะแบกรับภาระกับครอบครัวหรือไม่แบกรับ
ก็จะต้อง ต้องจ่ายในในบ้านในครอบครัวอย่างเยอะ ต้องมีให้จ่าย
ส่วนเรื่องของความรักนะคะ
อันนี้ก็ ยังคงเกี่ยวพันกับผู้หลักผู้ใหญ่

เชื่อไหมว่า ชีวิตเนี่ยติดอยู่กับไม่แม่ผัวก็แม่เรา
หรือแม่ยายเกี่ยวกับคำว่าแม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขามาวุ่นวายเราฟังไว้หน่อย

เพราะไหนจะหงุดหงิดเรื่องงานมาแล้วยังมาหงุดหงิดเรื่องที่บ้านอีก เออ

สิงหาคมนี่ สัปดาห์นี้สัปดาห์นี้นะคะ
จะอยู่กับตัวเองความคิดเป็นหลัก
จะแบบว่าไม่ค่อยยุ่งกับใครรู้สึกรำคาญคนอื่นไปหมด
เออไปไปอยู่คนเดียวเลย ยังไม่ถึงค่ะ
รู้สึกอยากจะอโลนหรือว่าไปอยู่ในซอกในหลืบ
รู้สึกว่าหงุดหงิดเวลาที่เจอคน

บอกคนทั่วไปเอออะไรอย่างนี้
แล้วก็อันนี้ก็ความคิดเป็นหลักเหมือนกัน
แต่เป็นความคิดที่ไม่ได้เอาแต่ใจตัวเอง
เพียงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากอยู่เงียบคนเดียว
อยู่เงียบ การการเงิน การเงินเนี่ย

ใช่เพราะว่าเพราะว่าใช้กับตัวเองเท่านั้นไม่ได้ให้ใคร

ถ้ามีก็คือแบบว่าไม่ค่อยอยากคุยกับใคร
คือเหมือนมองตาแล้วเข้าใจรู้เรื่องจบ

คือเหมือนกับมีโลกส่วนตัวค่อนข้างเยอะมาถึงเดือนกันยายน เดือนกันยายนนี่คือ กันยา
ต้องระวังเรื่องไม่ดี เรื่องไม่ดีเช่น ไปทำอะไรที่สีเทา สีเทา
ธุรกิจสีเทาไงคุณ สีเทาอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยดีนักถามได้เงินไหมได้เงิน
แต่ไม่ดี เพราะเรื่องการเงินดี แต่การงานไม่ดีซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ไอ้สีเทาที่เราทำเนี่ย
เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ธุรกิจสีเทาแต่สมมุติเกิดเราทำงานเราเกิดทำผิดหรือว่ามีการซิกแซกที่ไม่ดีเนี่ย
จะต้องกลับคืนนะ ใช่แต่เงินกลับดีค่ะเงินดี

แต่นิดเดียวพอ เอาความรักดีกว่าอยากรู้
ความรักก็เป็นเรื่องของการหลบซ่อนที่มีความสุข
อ้าวมีความสุขด้วยเรา เหมือนเจ้าที่มีความสุขอีกแล้ว
คนเดือนนี้ยังไงเนอะรัก มันมันเป็นช่วง

คนเกิดเดือนนี้นะมักจะสวยเพราะดูแลตัวเอง

ใช่เขาจะดูแลตัวเองเขาสวยเขาหล่อเขาสวยเขาดูแล
ผู้ชายเนี่ยยังเหมือนเป็นพวกเขาเรียกว่าผู้ชายสำอางเลย

เดี๋ยวในนี้ใครเกิดกันยายนยกมือขึ้น

ไม่มีเลยเขาบอกว่าสวยเนี่ย
หล่อหมดไปแล้ว ห้าเดือนยังเหลืออีกเจ็ดเดือนไว้ช่วงหน้า ดูแลตัวเอง

แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพักก่อนเนอะ